มาดูกันต่อกับน้องจ้าสยามค่ะโอ้งานเข้าอีกแล้วค่ะ
จริงก็เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับไม่รู้ว่าจะเป็นโรคจิตหรือเปล่านะคะ
กระทำความผิดเกี่ยวกับอาชญากรรม
ทางเทคโนโลยีนะคะหลังจากที่แจ้งความไว้แล้วตั้งแต่วันที่เก้าที่ผ่านมาค่ะ
คือเจอพวกจิตป่วนนะคะแบบนี้เชอรี่
คือมีพวกไม่หวังดีนะคะคอยส่งข้อความเท็จให้บุคคลอื่น
วิธีการนี้คือเชอรี่ส่งข้อความที่แบบมั่วซั่วเนี่ยค่ะไปเอ่อ
ที่แฟนคลับช่างแต่งหน้าแล้วก็อีกหลายคนที่เธอรู้จักนะคะ
ในข้อความระบุว่าให้ระวังสาวจ๊ะจะตั้งท้อง
สร้างความเสียหายกับเธอเป็นอย่างมากนะคะ
คู่กรณีจึงได้โทรมาหาผู้จัดการของตนและมีน้ำเสียงร้องไห้

คุยไปคุยมานะคะก็เหมือนจะดี

ยังบอกว่านะคะถ้าป่วยจริงจะเตรียมออกค่ารักษาให้
ก็จะดำเนินคดีให้ถึงที่สุดเลยล่ะค่ะ

ไม่น่าจะใกล้ตัวนะคะเพราะว่าทุกเรื่องเป็นเรื่องเท็จ

ก็เป็นจนแบบเวลาเขาส่งไปอะไรอย่างเงี้ยคนไม่เล่นด้วย
คือคนรอบข้างหนูรู้อยู่แล้วว่าเป็นยังไงอะไรยังไง
ก็ไม่ได้มีใครส่งตอบมาจนแบบเขาส่งว่าเออระวังนะนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ย
คำว่าท้องอะไรอย่างเงี้ยใช่ก็เลยแบบเลยไม่ไหวแล้ว

คือคือถ้ากรณีน้อยๆหนูก็หนูก็คงจะมาคงไม่ได้มาเพราะหนูคงรู้ตัวไปเลยแต่นี่มันเยอะเกินหนูไม่รู้
ริงๆว่าใคร นาทีก่อนเนาะ นะคะก็
อย่างที่จ้าบอกคู่กรณีเยอะมากก็เลยต้องเดินทางมา
ให้เจ้าหน้าที่ช่วยเหลือนิดนึงนะคะแล้วก็แฟนคลับนี่ก็ไปป่วนเขาเลย
คือหาตัวไม่ยากนะเพราะว่าถ้าเกิดว่าโทรกันเช็คกันได้แบบนี้แล้วเนี่ย
เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าป่วยจริงอย่างที่จ๊ะบอกเดี๋ยวออกค่ารักษาให้
แต่ถ้าป่วยไม่จริงเนี่ยก็เจอกันในคุกในตารางก็ว่ากันไป
เอาเวลามาดูไทยรัฐทีวีดีกว่าค่ะส่งไลน์มาทักทายเราดีกว่านะ
ให้กำลังใจเนี่ยค่ะวีรบรุษถ้ำหลวงอย่างจ๋าแซมแบบนี้นะคะ